แต่ว่าต้องไปดูที่โรงเรียนแห่งนี้หน่อย
เพราะจู่แตนบุกค่ะ
ผู้อำนวยการทนไม่ได้ต้องโทรแจ้งให้ช่วยมาจับแตนหน่อยจ้า

วันเลยแหละเจอแบบนี้ไม่ไหวจริงนะคะ
นี่ค่ะทางรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือกระเทียม
อำเภอบังรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
ร้องขอกู้ภัยพิษนุโลก

มาช่วยกันหน่อยกำจัดหน่อย
รังแตนนับพันพันรัง

แล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งต้นที่อยู่ภายในโรงเรียน

รังแตนรังพึ่งไปทำรัง
คือทีนี้พอแตนไปทำรังบนนั้นเยอะคุณดูดิ
เยอะมากมันก็สร้างความเดือดร้อนใช่ไหมคะ
ฝูงแตนมันจะบินลงมาต่อยนักเรียน

ตอนเล่นกินลงเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ ไม่รู้หรอก

หน่วยกู้ภัยพิศนุโลกมูลนิธิประสาทบุญสถาน

บอกว่านำกำลังมาจับแตนหน่อยทำลายฝูงแตนหน่อย
นี่อยู่ในโรงเรียนนี้สร้างความเดือดร้อนมากเลยผู้ปกครองและนักเรียนชาวบ้านเนี่ย
คือจะมาช่วยกันตัดแต่งกิ่งไม้แต่ว่าถูกแตนต่อยไปก็เยอะเหมือนกัน
รวมทั้งถ้าเกิดวันไหนที่ลมแรงคุณแตนจะบินลงมาต่อยนักเรียน
งานนี้ต้องประสานขอเนี่ยทั้งใช้รถกระเช้านะคะ
เพราะต้นฉำฉาต้นนี้คือใหญ่มากไม่สามารถปีนบันไดขึ้นไปได้ใช่ไหม
แล้วก็ขึ้นไปพ่นหมอกควันแบบนี้ค่ะให้ตัวแตนมันบินแตกออกไปก่อน
แล้วค่อยทำลายรังมันลงมาพอมันกลับมาไม่เจอรังมันจะไม่อยู่ตรง
แล้วฉีดน้ำนี่ยังไง เอาก็ต้องฉีดน้ำพ่นไฟสิคุณ
คือฉีดน้ำชำระล้างตามกิ่งไม้ที่มันเคยมีรังแตนเกาะอยู่เพื่อสร้างความมั่นใจว่าครูกับนักเรียนเนี่ย
จะไม่โดนแตนจะไม่เจอรังแตนอีกคือตรงเนี้ยพอทำลาย รังมันออกไปมันจะไม่กลับมาอยู่ตรงนี้แล้ว
มันก็จะไปหาที่อื่นทำรัง อาจจะใกล้ๆบ้านคุณที่ ไปหาที่อื่นดีกว่าเออ
มาทำรังแตนแถวบ้านผมก็ดีเหมือนกัน เผื่อเราจะได้แบบว่าเชยชมมัน โดนต่อยบ้างก็ดี ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่รังเดียวมันมีหลายรังมันจะต้องเป็น

ยิ่งใหญ่ตะการตา
แต่แต่แต่แต่ แต่แต่แต่แต่ พอแล้วค่ะแตนไปหมดแล้วค่ะกลัวสุดๆเลยอันนี้คุณผู้